เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาทำได้ทุกอย่างจริงนะ
ไปกู้ชีพกันหน่อยแต่ไม่ได้ช่วยคนนะคะ

คุณคิดว่ามันนอนอยู่เฉยใช่ไหม

หมาตัวนี้มันติดอยู่ใต้รถยนต์

เดี๋ยว หมาที่ไหนซ่อมรถได้
ก็ใช่ไงคือตอนแรกถ้าไม่บอกก็
คิดว่าซ่อมรถอยู่
ก็คงดูอะไรอะโชคเชิกอะไรเกียร์สนับเผาอะไรมีไหม

แต่คุณมันเป็นหมาตัวใหญ่เนาะมันไม่ใช่ลูกหมา

ก็เลยทำให้ตัวมันติดอยู่ใต้ท้องรถ
ทางพี่เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองเนี่ย
เขารับแจ้งขอความช่วยเหลือมาบอกว่ามีน้องหมาติดอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยค่ะ
อยู่บริเวณลานหน้าโรงเรียนวัดเจ้าบุญเกิด
อยู่ที่ตะบนเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
คุณดูเด็กเด็กก็มาช่วยคุณเห็นไหม
น้องหมาติดอยู่ใต้ท้องรถหน้าโรงเรียน
แล้วหมาตัวนี้เป็นหมาวัดนะคุณ
แล้วก็เป็นหมาไทยเพศผู้อายุประมาณสองปี
คือมันตัวอ้วนใหญ่คุณนึกออกไหมตัวมันอวบอะเนาะ
วนอะเนาะสีขาวดำชื่อว่าเจ้าโบ้
โบ้ก็จะคุ้นเคยกับเด็กนักเรียนอย่างดี
เพราะว่ามันอยู่แถววัดอะเนาะแล้วโรงเรียนก็อยู่ตรงนั้นพอดี
แล้วก็ดูจากเด็กที่มาให้กำลังใจโบ้อะคุณ
เด็กบอกว่าถ้ายกรถได้เด็กยกแล้ว

จริงทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงเขาก็ใช้

ถูกคุณแม่เก่งมากคุณแม่เก่งกว่าคุณชนะเยอะเลย
เนี่ยคุณชนะคุณดูนะคุณดูไว้
เข้าใจไหมคุณต้องมีสติมีสมาธิ
นะคะ และอันเนี้ย พอเอา แม่แรงงัดงัดงัดไป เออเอา แม่แรง

ยังไหวอยู่ใช่ไหม เอาไปเอาพ่อแรงมาแล้วกัน ถ้าไม่ไหวอะ

แม่แรงก็ไหวแล้วมันเล่นไปแล้วมันจะหาทีแรก
แล้วติดเมื่อกี้ไปถามท่านผู้อาชิกประการก่อน
มาช่วยไง โบ โบนั่นแหละเขาไปทำอะไรใต้ท้องรถ ทำอะไรกันกำลังหลับเลย โบอาจจะตัวใหญ่โบอาจจะเคยนอนใต้ท้องรถได้ตอนเด็กๆแต่ตอนเนี้ยโบตัวใหญ่แล้วลูกนอนออกมาเสร็จทำไงวิ่งเล่นต่อดีกว่า เป็นไปได้
ไปติดอยู่นะพอบอกว่าก็มาจอดรถตรงเนี้ย แล้วเจ้าโบ้มันก็จะเข้าไปนอนใต้ท้องรถตอนนี้แต่ไม่รู้มันเข้าไปนอนตอนไหนยังไง

เหมือนกันพอจะออกเนี่ยสตาร์ทรถเนี่ยเพื่อจะขยับเนี่ยโบ้ตกใจไงมันก็เลยติดติดออกไม่ได้ไงคุณ
วันหลังนอนตรงไหนยังไงก็ดูดีละกัน
คืออย่างที่บอกแหละตอนเด็กโบ้อาจจะเคยนอนใต้ท้องรถนะ
แต่ตอนนี้โบ้โบ้ไม่เด็กแล้วนะลูก

ไปหานอนเอาใต้ถุนวัดใต้ถุนโบสถ์อะไรอย่างนี้เอาก็แล้วกัน

ยังไงใครจะออกรถอะไรก็ดูด้วยนะเผื่อมีสุนัขแมวอะไรติดอยู่
ฝากเตือนเจ้าโบ้ด้วยนะครับ